กินบุฟเฟ่อาหารทะเลกันบ้างดีกว่าถ้าอยากจะกินแบบจุใจแล้วก็ต้องที่นี่อยู่ที่สุพรรณบุรีจ้า
ร้านนี้ก็ดีเด็ดไม่แพ้กันนะคุณผู้ชมฮะร้านโกดังหมูกระทะแอนชาบู

อยู่แถวริมถนนสายด่านช้างปลักประดู่เลขที่เจ็ดสี่หกหมู่เจ็ดตำบลหนองขามอำเภอหนองยาไสจังหวัดสุพรรณบุรี
คนเพียบเลย แล้วเขามีราคาบอกเอาไว้เสร็จสับรายละเอียดแน่นๆเลยนะ
คุณผู้ชมร้านนี้เขาเปิดบริการมาแค่สองเดือนแต่คนเยอะมากเพราะของเขาดีอาหารมีให้เลือกสรรเยอะ
แล้วเมนูต่างที่เขานำมาเนี่ยพวกวัตถุดิบเขาเน้นของดีจริง พวกอาหารทะเลไม่ได้ว่าแช่แข็งอะไรอย่างนี้มานะ ค่ะ
มันเป็นของดีของสดปูก็สดกุ้งก็สดปลานี่ยิ่งสดไปใหญ่ดิ้นเดาได้เลย
เขาว่าอย่างนั้นนะและอาหารที่เขาคัดสรรมาแล้วเนี่ยแต่ละอย่างดีๆเด็ดทั้งนั้น
ถ้าอาหารทะเลจำเป็นจริงมันจะต้องสดถึงจะอร่อยนะครับ
กุ้งแม่น้ำเมื่อสักครู่ตัวไปเล่เท่ ดูดิ
ค่ะตัวใหญ่จริงสดเลยค่ะ
แล้วนอกเหนือจากนั้นอยากจะให้ดูพวกอาหารกันหน่อยนี่นี่พวกของสดต่างที่เอาไปปิ้งย่าง
หรือจะชาบูก็ว่าไปนะใช่ไหมอ่าแต่ของที่เป็นอาหารที่เขาปรุงแล้วอะ
โอ้โหยังมีอีกคือบางคนถนัดกินเลยไม่ถนัดมาปิ้งย่างรอ
เขาทำให้ไหม มีครับหมึกย่างนี่ก็มี ปลาหมึกอะ
ใช่หมึกย่างนี่ของดีเลยนะต้องไปยืนรอต่อคิวนะ
แซลมอนดองเปล่าเมื่อสักครู่แล้วก็กุ้งดองหรือเปล่า
กินได้เลย ของดี โอ้ยคุณ
ของดีเพราะฉะนั้นจูงลูกจูงหลานพาเพื่อนไปทานมีค่าบริการแบบนี้
ผู้ใหญ่คนละสามร้อยสิบเก้าบาทถ้าเด็กนะส่วนสูงสักหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตร
คนละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทแต่ถ้าเด็กที่เล็กลงมากว่านั้น
สูงสักร้อยเซนจนถึงร้อยยี่สิบเซนติเมตรคนละหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท

แล้วราคาไม่แพงแล้วถ้าเด็กที่สูงไม่ถึงร้อยเซนเด็ก

ชาบูก็มีซีฟู้ดก็มาครบ

มากันทั้งครอบครัวได้เลย

โปรโมชั่นดีโปรโมชั่นเด็ดวันนี้มีมาฝากจ้า
แค่บอกว่ามาจากรายการนี้นะคะ
ทางร้านมีส่วนลดให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ช่วงระยะเวลา สิบ วันค่ะ นับจากที่ออกรายการค่ะ

ก็คือวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายน

ปิ้งย่างเองจะเป็นแบบหมูกระทะหรือจะชาบู

นี่ซีฟู้ดมาลงทะเลโอ้ยกมาหมดเลยอะ
แล้วโปรโมชั่นดีขนาดนี้ใครอยู่สุพรรณ ไป

จ้าหรืออยู่กรุงเทพจะขับไปก็ได้นะ

ใช่แล้วก็เขามีโปรโมชั่นสิบวัน
มีโอกาสก็แวะเวียนไปกินกันดูได้
อย่าลืมนะบอกด้วยว่ามาจากรายการตลอดข่าว